มีชาวบ้านในหมู่บ้านเขาบอกเขาเดือดร้อนกันมาก

แล้วก็ชอบไปด่าทอปาก้อนหินใส่บ้านของคนในชุมชนนะครับ
ก็มาด่าแต่เราเห็นไหมเล่นยากินเหล้าขาว ไม่รู้พูดอะไรนักหนาช่วยพาไปรักษาทีเถอะค่ะ เราคนปกติ ก็เสียสุขภาพจิตทุกวันนะคะเนี่ย นี่บอกคนปกติจะเสียสุขภาพจิตไปด้วยนี่เจอทุกวันเลยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่สี่ตำบลทรัพย์สมทอดอำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับ

เสื้อส้มเนี่ยฮะ เสพยาบ้าหลอนเดินด่าทอชาวบ้าน
เอาก้อนหินเอาสิ่งของเครื่องใส่บ้านชาวบ้าน ชุมชนบอกเดือดร้อนเหลือเกินนะฮะ
ส่งคลิปมาให้สื่อมวลชนช่วยเป็นสื่อในการให้เจ้าหน้าที่มาช่วยแก้ไขให้หน่อย
ล่าสุดสพบึงสามพันนะครับตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองด้วยนะฮะ
ลงพื้นที่ไปแล้วนะครับ ได้คุยกับเจ้าของคลิปแล้วนะฮะ
ผู้โพสต์คลิปนะครับนี่เสื้อสีชมพูคนนี้นะฮะคุณเอกนะครับ
เธอบอกว่าอย่างนี้ฮะบุคคลในคลิป ก็ติดยาเสพติดแล้วชอบหลอน
แล้วก็สร้างความเดือดร้อน พยายามหลายสิ่งหลายอย่างแล้วนะฮะ
แต่ก็ไม่ดีขึ้นสักทีส่วนพ่อของหญิงในคลิปบอกว่ามีลูกสี่คนนะครับ
พาไปบำบัดมาหลายรอบแล้ว แต่ก็หนีมาทุกรอบ
หมอที่โรงพยาบาลบอกถ้ามาอีกแล้วหนีอีกไม่เอาแล้วนะ
มาทีไรถึงขั้นแบบกระโดดน้ำหนีแล้วหนีกลับบ้าน
บอกลูกเสพยาตั้งแต่เรียนมัธยมปัจจุบันอายุสามสิบห้าฮะ
ล่าสุดตำรวจก็ลงพื้นที่มาแล้วก็พาไปบำบัดอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ
ทุกผู้ชมครับ ก็ต้องรอดูว่าจะหายขาดไหม
เพราะไม่อย่างนั้นก็วนเวียนเหมือนเดิมวนหลูปไป ใช่อ่า ซื้อเหล้าขาวกิน ได้ ทำไม แต่จริงๆอะคนอะถ้ามันบ้าจริงทำไมมันกินข้าวได้ทำไมมันซื้อเหล้าขาวกินได้ ทำไมมันดูดยาบ้าได้ มันเสียสุขภาพจิตที่จริงอะเราก็ไม่อยากให้มันเป็นข่าวหรือว่าเป็นอะไรบางทีก็คว้างทีก็ทุบอะไรแบบข้าวของอะไรเงี้ยแบบให้เสียงดังให้เราตกใจอะแต่นั่นคือทนได้คือไม่ได้มาอยู่กับเราโดยตรงบางทีก็มายืนด่าอย่างเงี้ยทุกวันทุกวัน เนี่ยยืนด่าอยู่